ทำเอาขาเมาส์มีเรื่องให้สืบกันอีกแล้ว

เมื่อความรักเนี่ยเป็นเรื่องของคนสองคน

ไม่ใช่เรื่องของคนสองคนเสมอไป

เหมือนกับชีวิตของนาง
น้องนางเอกสาว

ที่ต้องกลืนน้ำตาลงอกในวันวิวาว่ะ

ก็ได้แต่เห็นใจน้องนางเอกที่ต้องร้องไห้จนตาช้ำ
เพราะแม้ว่าจะคบหาดูใจ
จนได้แต่งงานกับแฟนนุ่มตระกูลดัง

แม่ฝ่ายชายก็ยังไม่ยอมรับให้มาเป็นสะพ้าย

วันแต่งจะไม่มางานแต่งงานของลูกชาย
ซึ่งเหตุผลของคุณแม่ก็คือ
หน้าฉันยังไม่เคยพามาเจอ
จะมาเป็นสะพ้ายบ้านฉันได้ยังไง

นั่นไง

แต่แม่ออกไปเที่ยวร่องเรือกับเฟรน

มอนพรินเซสหรือเปล่า

เลยต้องแต่งเข้าบ้านน้องนางเอก

แม่เขาเขาไม่ให้ลูกสาวเขาออกไปข้างนอก

เอออันนี้แม่เขาคุยกับหนูเอง

หนูเลยจะพูดต่อหนูพูดไม่ได้เลย

นางอะมีนางมีที่ดินอยู่ตรงพระรามเก้า

พี่มดยังไงก็ไม่ให้น้องไปอยู่ที่อื่น

เสร็จแล้วเพื่อที่จะรอแบบไม่ให้ไม่ให้ลูกอะ

ก็ไปทำงานต่างประเทศตลอดเวลาอยู่แล้ว

คุณแม่พูดชื่อมาแล้วหนูพูดต่อไม่ได้เลยอะ